รู้ก่อนร้อนหนาวสนับสนุนโดยทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ชาวเหนือหลังจากที่เจอฝนกันมาอย่างหนักหน่วงจากพายุวิภาแล้วเนี่ยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์คงคลี่คลายลงนะครับ
แต่ว่าจุดต่อไปที่ต้องเตรียมรับมือก็คือบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
คาดการณ์ว่าหลังจากนี้ฝนจะเยอะขึ้นนะครับ
มาจากการก่อตัวของพายุในบริเวณทะเลจีนใต้สองลูกนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้กระแสลมบริเวณทะเลอันดามันแรงขึ้นนะครับ
ใครจะออกเดินเรือเป็นสิ่งที่ต้องระวังแล้วก็ตรวจสอบอย่างต่อเนื่องด้วย
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้กันบ้างนะครับ
เรื่องของกระแสลมเรื่องของกลุ่มฝนที่เข้ามาปกคลุม
นี่คือภาพล่าสุดของตอนนี้นะครับจะสังเกตว่าพายุวิพานะครับ
หลังจากเคลื่อนตัวบริเวณอ่าวเบงกอเนี่ยนะครับก็ เพิ่มกำลังมากขึ้นนะครับ
ดูดฝนไปรวมกันอยู่บริเวณกลางอ่าวเบงกอนะครับในช่วงวันสองวันนี้
เหนือฝนก็เลยจะหายไปนะครับส่วนบริเวณตอนกลางก็จะเป็นจุดที่กระแสลมเนี่ยนะครับ
ดูดเอากลุ่มฝนเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับก็จะมีการกระจายตัวของฝนอยู่บ้าง
หลังจากนี้เนี่ยนะครับกระแสลมส่วนใหญ่ครับจะถูกดึงกลับนะครับ
ไปฝั่งบริเวณทะเลจีนใต้ซะส่วนใหญ่เดี๋ยวมาดูภาพกว้างๆกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ถ้าหากดูภาพกว้างๆสังเกตว่ามีพายุสองลูกด้วยกันนะครับลูกนี้หนึ่งลูกกับอีกหนึ่งลูกเนี่ยนะครับ
อยู่แถวบริเวณทางฝั่งตะวันออกประเทศจีนหลังจากนี้ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่จีน
สองลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่สู่ไทยนะครับแต่ว่าก็จะมีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนเมืองไทยของเราเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งสองลูกนี้ก็จะทำหน้าที่ในการดึงฝนจากบริเวณปีกตะวันตกที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ถูกดึงไปจากพายุวิพากลับมาบริเวณปีกตะวันออกนะครับ
จะสังเกตว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับฝนส่วนใหญ่ไปออกันอยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันพื้นที่ฝั่งที่ติดกับพม่านะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้นะครับในวันพฤหัสเนี่ยนะครับฝนนั้นจะถูกดึงกลับมาครับเข้ามาตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งที่ติดกับลาว
ซึ่งตอนกลางประเทศไทยก็จะเป็นจุดที่มีฝนตกค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนคลื่นจะสังเกตว่าเป็นสีม่วงเลยนะครับ

ตลอดสัปดาห์นี้คาดการณ์ว่าอากาศนั้นจะเย็นสบายเลยทีเดียว

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ